ได้ยินคำว่าทำอะไรตามใจคือไทยแท้ไหม เออ
ก็เป็นประโยคที่ไม่ได้ดีเท่าไหร่นักหรอกประมาณว่าอยากทำอะไรก็ทำ ผู้ชาย ครับ เออ

แล้วคือไม่ใช่ไม่ใช่บริการล้างรถอะไรนะนั่นคือปั๊มน้ำมัน
แล้ว ดูจาก เครื่องแต่งกายเนี่ย คงเดาเป็น อาชีพอื่นไม่ได้คือ น้ำ เออ พระใช่ไหม

ดอมต้องเห็นใจพอดีน้ำที่วัดเนี่ยนะครับน้ำมันไม่ไหล

ใช้น้ำในปั๊มอะนะ สาดสาดล้างล้อซ้ายหน่อย
ไม่แคร์สายตาประชาชีเลยคุณผู้ชม
นี่ปั๊มน้ำมันบนถนนมุกดาหารคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร
วันเสาร์ที่ผ่านมาเก้ากันยายน

ชายที่แต่งกายคล้ายพระคนนี้เห็นมาสัก หนึ่งถึงสอง เดือนครั้ง
พอขับกระบะมามาถึงก็จะมาจอดใกล้ห้องน้ำนี่แหละ
เอาถังน้ำมาตักน้ำในห้องน้ำคนพิการด้วยนะ

แต่ละครั้งก็ใช้เวลาสักหนึ่งชั่วโมง
ล้างรถสะอาดเอี่ยมแล้วก็จะเดินเข้าห้องน้ำ

ก็ซักสบงอังสะที่เปียกเนี่ย

ก็คือใช้เวลาอย่างเต็มที่เลยล่ะคุณผู้ชม

เพื่อนมาเดือนหนึ่งหรือสองเดือนจะมาครั้งนะคะ
เพื่อนก็จะมาทำแบบนี้ประจำ

ซักจีวรในห้องน้ำของเรา
ล้างรถนี่คือล้างจนเอี่ยม

เดือนนึงบางทีก็สองเดือนค่ะ

เขาก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ครับ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบว่า

หรือว่าชายแต่งกายคล้ายพระ
และอยากรู้สังกัดด้วยว่าอยู่วัดไหน

หรือถ้าท่านที่ปรากฏอยู่ในคลิปนี้
อยากจะชี้แจงก็ เรียนเชิญนะครับ